เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเชียล
พบกับน้องเฟื่องทุกเช้าแบบนี้เช่นเคยค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม
เจอกันกับเฟื่องนะคะช่วงสายตรวจโซเชียล
มีเรื่องราวบนโลกโซเชียลมาอัปเดตกันเช่นเคย
ข่าวแรกเนี่ยเมื่อวานนี้แชร์กันเยอะเลยบนโลกโซเชียล
แล้วก็กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ด้วยนะคะ เรื่องราวของนักศึกษาชาวลาว
เขาขับรถเบนส์เนี่ยซิ่งแหกด่านแต่ว่าเรื่องเกิดขึ้นเพราะว่ามีคนอยู่ในคลิปนะคะ
เขาอ้างว่าเป็นประหลัดเข้ามาช่วยอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้น
จะไม่เป็นอะไรขนาดนี้ถ้าไม่มีประโยคคำว่า
ก็มีแค่กัญชาจิ๊บหลุดออกมาค่ะ

มันก็เลยกลัวงั้นโอเคผมบอกกับเด็กคนนี้นะ
ว่าถ้าเองมียาบ้ากูจะจับ ผมพูดชัดนะ
ผมบอกว่าถ้ามึงมียาบ้ากูจะจับมึงนะครับ
แต่ว่าตอนนี้มันมันบอกว่ายินดี ยินดีถ้ามันมียาบ้ามันให้จับ
แต่มันมีไอ้ตรงนี้นิดเดียว ผมบอกมึงนิดเดียวแค่นี้
ปะโถขอโทษนะจิ๊บจิ๊บ ภาษาง่ายจิ๊บจิ๊บ
มึงจะหนีทำไมรถมึงอย่างนี้มันบอกมันกลัว
มันก็เลยรอให้พ่อแม่มา เมื่อพ่อแม่มาอย่างที่เห็น

นี่แหละค่ะ จิ๊บจิ๊บนี่ชัดเลย

คือเข้าใจว่าเขาพยายามจะอธิบายว่าคือ
กัญชากับยาบ้าเนี่ยโทษมันหนักต่างกันเพราะเป็นยาเสพติดคนละประเภทหรือเปล่า

โทษอาจจะหนักเบาเนี่ยมันต่างแต่คำพูดที่เขาพูดเนี่ยมันฟังดูเฮ้ย
คือเหมือนบอกว่าถ้าเป็นยาบ้าเนี่ยจับแน่แต่เนี่ยกัญชาจิ๊บจิ๊บ
ไม่บอกว่า โหมันมี นิดเดียวแบบ นี้แค่ จิ๊บจิ๊บ ตัว พ่อ ก็ ยืนยันว่าไอ
จะหนีทำไม แต่ก็ต้องจับนะถามว่าต้องจับไหมก็ต้องจับก็ผิดกฎหมายอยู่ดี
ใช่ ซึ่งเรื่องนี้สุดท้ายก็ลงเอยด้วยการจับนั่นแหละค่ะ
แต่ว่าเป็นประโยคที่หลายคนก็โอ้โหพูดขนาดนี้คือยังไงกัน

ท่านนี้นะคะท่านที่อยู่ในคลิปก็คือประหลัดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
กำลังเคลียร์เหตุการณ์ในคดีนักศึกษานุ่มชาวลาว

ซิ่งรถเบนส์ทะเบียนป้ายเหลืองประเทศลาว
ฝ่าด่านตำรวจทางหลวงบนถนนเพชรกะเสมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ก่อนจะถูกตำรวจไล่ยิงยาง
แล้วก็ตรวจค้นพบกัญชา สองจุดศูนย์เจ็ด กรัมนะคะ
เหตุเกิดเมื่อเย็นวันที่ สิบสอง กันยายน
ซึ่งเรื่องนี้ ก็ กลายเป็น ประเด็นบนโลกโซเชียลนี่ แหละค่ะ ซึ่งคลิป ของปลัดนะ คะจริงๆก็เป็นคลิปยาวพอ สมควรแต่ว่าเนื้อหาส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการชี้แจง ถึง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สรุปได้ ว่าเหตุการณ์ครั้ง นี้ไม่นั้น โอเคผมบอกกับเด็กคน นี้นะ ว่าถ้าเองมียาบ้ากูจะจับผมพูดชัดนะ ผมบอกว่า ถ้ามึง มียาบ้ากูจะ จับมึง นี้ ผมขออนุญาตลุงผมไล
ได้มีอะไรมากไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรทั้งหมดเกิดจากความตกใจของหนุ่มนักศึกษาคนนี้ที่มีอาการทางจิต
เมื่อเจอตำรวจจึงตกใจกลัวเพราะว่ามีกัญชาไว้ในความครอบครองค่ะ
แต่ก็บอกว่าปริมาณกัญชามีเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
แต่ว่าไม่กล้าลงจากรถอยู่ดีนะคะ
ซึ่งวลีเด็ดก็นี่แหละก็แค่มีกัญชาจิ๊บ
ชาวเน็ตก็โอ้โหวงกลมสีแดงคำว่าจิ๊บตรงนี้เลยนะคะ
ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียล
ก็มีสมาชิกเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากค่ะ

ถ้าทำผิดกฎหมายก็จะต้องถูกดำเนินคดีโดยไม่มีข้อยกเว้น
จะมาบอกว่าเป็นแค่เรื่องมีกัญชาจิ๊บไม่ได้
บางคนก็บอกว่าให้ตำรวจดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดให้ถึงที่สุด
แล้วก็ต้องทำกฎหมายให้ศักดิ์สิทธิ์
ขณะที่บางคนก็ถามหาบทลงโทษของคดีนี้นะคะ
ว่าตำรวจดำเนินการอย่างไรไปแล้วบ้าง
นักศึกษาชาวลาวคนนี้ถูกตั้งข้อหาหรือเปล่านะคะ ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลได้สอบถามไปยังพันตำรวจโทสมมาตรสังทองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรทับสแกค่ะ
ชี้แจงว่าพนักงานสอบสวนโรงพักทัพสแก่ได้แจ้งข้อหาดำเนินคดีกับนายสุริยาหาบุญสัญชาติลาว
ซึ่งเป็นคนขับรถถึงสามข้อหา
คือ หนึ่ง ขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน
มีกัญชาไว้ในครอบครองจำนวน สองจุดเจ็ด กรัม
และสามนะคะใบอนุญาตขับขี่หมดอายุค่ะ
โดยพนักงานสอบสวนก็ได้สรุปสำนวนส่งฟ้องศาลไปแล้วเมื่อวานนะคะ
ญาติก็ได้บินมาจากประเทศลาวเพื่อขอประกันตัวในชั้นศาลไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ขอยืนยันว่าตำรวจไม่มีการให้ความช่วยเหลือแต่อย่างใดค่ะ
ดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา
แล้วก็ยิ่งเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ซึ่งเป็นคดีนโยบายแบบนี้เนี่ยก็ยิ่งต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
ส่วนการที่ประหลัดจังหวัดเนี่ยได้ออกมาพูดในคลิปก็คงเป็นแค่การชี้แจงทำความเข้าใจเท่านั้น
ไม่ได้ให้ความช่วยเหลือเข้าข้างหรือมีนัยยะเป็นอย่างอื่นค่ะ
ประหลัดในคลิปนะคะนายพงพันธ์วิเชียนสมุทร
ซึ่งก็เป็นประหลัดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ก็ชี้แจงกับทีมข่าวในเชิงตัดเพาะค่ะ
บอกว่ารู้สึกน้อยใจที่ถูกมองในแง่ลบ
ทั้งที่ทำไปเพื่อแก้ไขสถานการณ์ในตอนนั้น
เพราะว่ามีชาวบ้านมามุงดูเยอะค่ะ
พอรู้ว่าคนขับไม่ใช่คนไทยก็เกรงว่าจะเกิดเหตุบานปลาย
ก็เลยจำเป็นต้องชี้แจงเหตุการณ์ไปตามคำพูดในคลิป
ไม่ได้มีเจตนาช่วยเหลือคนผิด
แล้วก็ไม่ได้รู้จักกับครอบครัวคนผิดมาก่อน
ตัวเองทำงานฝ่ายปกครองมาโดยตลอดชีวิตค่ะ
เคยเป็นนายอำเภอแหวนเพชรด้วย
ชีวิตราชการบอกเลยว่าไม่เคยมีด่างพร้อย
จะไปทำแบบนั้นทำไมนะคะ
คือตอนท้ายเนี่ยประหลัดพูดทำนองบอกว่า
คือพ่อแม่เขาเป็นนักธุรกิจก็มีทำธุรกิจกัน
รวมถึงเขาบอกว่าไม่อยากให้มันบานปลาย
เพราะกลัวว่าจะไปกระทบความสัมพันธ์ไทยลาว
เขาพูด ทำนอง นี้ ด้วย นะคะปฏิบัติ ธรรม ยินดี ยินดีค

สำหรับนักศึกษาชาวลาวคนนี้นะคะ คือบางทีอาจจะต้องระวังเรื่องของ การใช้ คำพูด คำ พูด ใช่ ด้วยนะคะ